มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะในโลกออนไลน์เหมือนกัน
มาอีกแล้วประกาศขายยาเสพติดผ่านเฟซบุ๊กค่ะ
ขายยาบ้ากันโจงครึ่มเลยนะคะประกาศขายชัดเจน
แต่ปรากฏว่าพอไปจับตัวไปสอบสวนเจ้าของเฟซบุ๊ก
เขาบอกว่าเขาถูกกลั่นแกล้งจากภรรยาน้อย
ตำรวจสถานีตำรวจภูทรบางพลีสมุทรปราการ
ก็สอบปากคำนายตุ้ยมามีอายุสามสิบห้าปี

คือมีพลเมืองดีเขามาแจ้งเบาะแส
บอกว่ามีการโพสต์ประกาศขายยาบ้าผ่านทางเฟซบุ๊ก

มีทั้งรูปภาพทั้งข้อความ
ระบุสถานที่การติดต่อซื้อขายเอาไว้เรียบร้อยเลย
และโพสต์นี้ก็มียอดแชร์เป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คของนายตุ้ยมามีคนนี้แหละ
ตำรวจเขาก็สืบสวนมาแล้วก็ไปตามรวบมาได้
ก็เลยไหนขอคุยกันหน่อยซิว่ายังไง
ตุ้ยบอกว่าตัวเองเล่นเฟซบุ๊กไม่เป็น

และก่อนหน้านี้ในตุ้ยก็บอกให้ฟังนะบอกว่า
ตัวเขาเองมีภรรยาอยู่แล้วแต่ว่าแอบไปมีภรรยาน้อย
ซึ่งภรรยาน้อยเนี่ยรู้รหัสเข้าเฟซบุ๊กทุกอย่างรู้เป็นอย่างดีเลย
ทีนี้ปรากฏว่าสองเดือนก่อนหน้ามีปากเสียงกันกับภรรยาน้อย
ถึงขั้นลงมือทำร้ายกันทะเลาะกันแล้วก็แยกกันอยู่
โดยก่อนแยกกันภรรยาน้อยขู่เอาไว้
อาฆาตเลยบอกว่าจะทำร้ายในตุ้ยเพราะรู้ว่าในตุ้ยเนี่ยเสพยาบ้า
จากนั้นไม่นานก็มีการโพสต์ประกาศขายยาบ้า
ผ่านทางเฟซบุ๊คของนายตุ้ยแบบนี้แหละ ค่ะ
เบื้องต้นตำรวจก็เลยไปตรวจค้นห้องพัก

แต่จากเรื่องราวที่ในตู้เล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยเสพยา
ก็เอาไปตรวจปัสสาวะก็ปรากฏว่าเจอสารเสพติดจริง

เพื่อดำเนินคดีในข้อหาเสพยาเสพติดค่ะ
รวมถึงตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวผู้หญิงที่บอกว่าเป็นภรรยาน้อย
ว่ากลั่นแกล้งในการโพสต์ขายยาบ้าผ่านเฟซบุ๊คของนายตุ้ยนี่แหละ
จะเอามาสอบสวนดูว่าตกลงแล้วจริงตามที่กล่าวอ้างหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าจริงก็จะต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีต่อไปด้วยค่ะ